ที่พูดแบบนี้กำลังจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
คือมอเตอร์ไซค์กับคนขับแท็กซี่เขาเถียงกัน
มอเตอร์ไซค์เนี่ยบอกว่าผมก็ขับมาขี่มาถูกเลนแล้วนะ
แต่รถแท็กซี่มาเบี่ยงออกขวาแบบกระทันหัน

แล้วก็เลยมีการบีบแต่มีการถ่ายคลิปกันแล้วก็ด่ากัน
แต่ต้นเรื่องเขาบอกว่าเกิดจากเรื่องของการบีบแตรอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวดูกันหน่อยละกันค่ะคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ ดูกล้องได้ เอาหัวหน้าช่างไปเกี่ยวอะไรอะ
ไม่ใช่ อยู่ในเลนเนี่ย ดูกล้องก็ได้ อยู่ในเลนเนี่ย รถอยู่ในเลน มาบีบแตรเพื่ออะไร จอดรถจะเลี้ยวซ้ายแต่พี่ติดอยู่เลนสองพี่คาอยู่เลนสองมอไซค์เข้าไป
เพราะอะไรเพราะมีเพราะมีรถเมล์ เพราะมีรถเมล์เอาใหม่สิพูดพูดพูดแบบพูดแบบพูดแบบแรงๆใหม่สิ ได้สองเลน ผมก็บีบแต่แป้น
แป้นรีบหน่อย ก็บีบแตรแป้นรีบหน่อย พูดแบบแรงๆใหม่
ทั้งสองคนเขาพูดแต่มีใครฟังใครบ้างไหม
คือแต่ละคนก็ต่างคนต่างพูดไง

ชาร์จให้คุณผู้ชมดูตำแหน่งพิกัดที่เขาเถียงกันเหลือเกิน

เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีรถเมย์จอดขวาง
แล้วมันมีแท็กซี่ก่อนหน้าเขาจอดขวางรถเมย์อีกใช่ไหม

เอาอย่างนี้ผู้ชายคนที่ขับแท็กซี่กับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
ขี่รถจักรยานยนต์เขาเถียงกัน
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็บอกว่าผมมาถูกเลนแล้ว
แต่ว่าคนขับแท็กซี่เปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วมันเกือบจะชนกันมันเกือบจะเกิดอุบัติเหตุแล้วอะ
แต่คนขับแท็กซี่ที่ตอนต้นคลิปคุณผู้ชม

คือภาพมันไม่ได้สื่ออะไรแต่เราจะให้ฟังเสียง
จนตอนนี้คนขับแท็กซี่เขาเอากล้องมาถ่ายไง
แล้วเขาก็บอกว่าเขามีภาพจากกล้องหน้ารถด้วย
คือคนขับแท็กซี่เขาก็ขับตามหลังรถเมย์มา

แล้วจู่มอเตอร์ไซค์ก็มาปาดหน้า
แล้วมาปาดให้จอดก็เถียงกันแบบนี้ค่ะ

คือในคลิปเนี่ยก็เถียงกันด่ากัน
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีพูดอยู่จังหวะหนึ่งช่วงนี้
เขาพูดบอกว่าผมเป็นหัวหน้าช่าง
แล้วคนขับแท็กซี่ก็แล้วแล้วไงอะ

คือไม่รู้ว่ายังไงนะคะหัวหน้าช่าง
แล้วก็ยกมือถือมาถ่ายเอาไว้เหมือนกัน
จุดตรงนี้ถ้าเกิดใครเห็นภาพเมื่อกี้ก็จะคุ้นกันนะ

ก็คือบริเวณประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

พอคลิปแชร์ไปเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
ส่วนใหญ่ก็จะวิพากษ์วิจารณ์แหละว่าใครถูกใครผิด
แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมหัวร้อนของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
มันก็จะมีบางคนนะเข้ามาแสดงความคิดเห็น
เขาบอกว่าเอาจริงนะคนที่ผิดจริง
ไม่ใช่แท็กซี่คันนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไซคันนี้
แต่เป็นรถแท็กซี่สองคันที่ไปจอดอยู่ตรงป้ายรถเมย์
แล้วทำให้รถเมย์ที่เขาจะจอดป้ายก็ต้องเบี่ยงออกมา
แล้วเสร็จแล้วก็เลยทำให้รถแท็กซี่คันนี้
ก็ต้องเบี่ยงออกตามรถเมย์อีก
แล้วก็ทำให้มอเตอร์ไซค์ไม่พอใจ
ไม่รู้ว่ายังไงจบลงยังไงค่ะเรื่องนี้

บางทีเรื่องของการบีบแร่มันมีผล
คือถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งบีบและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้บีบต่อ
มันก็อาจจะไม่ร้อนเท่าบีบกันไปบีบกันมาอยู่นั่น
แตรนี่เป็นการสื่อสารที่เรียกว่าดาบสองคม
นี่ไงไอเดียคุณไงเคยอยากให้บีบว่าแบบ
ขอโทษครับระวังครับให้เป็นเสียงแบบนี้ใช่ไหม ระวังครับ